วนช็อกครับวันนี้มีงานหนังสือวันสุดท้ายแล้ว

แถวบ้านเลยรถติดมากเพราะคนไปงานเยอะ

จู่มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น

ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมมีใครได้ไปงานสัปดาห์หนังสือวันนี้

นายคเนธพิษณุเทพจักรภพมหาเดชาครับ
เขาเข้าไปในงานสัปดาห์หนังสือ

ชื่อเต็มคืองานมหากรรมหนังสือระดับชาติ
ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในปีนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์

แล้วเขาเอากระเป๋าเป้ที่เขาเอาไป

ประโยคที่ทำให้ทุกคนต้องก้มตัวลงแล้วหมอบ
เพราะพูดว่ามีระเบิดครับ

ใช่ไหมฮะผมถึงบอกว่าถ้าคุณมิ้วไปวันนี้โอ้โหต้องช็อกอะ
แล้วคนตกใจแตกตื่นกันหมดเลย

หมอบต่ำเพราะว่าเฮ้ยไม่รู้ว่ามีระเบิดจริงหรือเปล่า
รอปภต้องมาเพราะเมื่อกี้คนอัดคลิปก็บอกว่า

รปภให้ข้อมูลบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น

ซึ่งชื่อเต็มที่ผมบอกไปคุณผู้ชมบอกชื่อยาว

ก่อนจะโยนกระเป๋าแล้วพยายามจะวิ่งออกไปจากจุดที่เกิดเรื่อง
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปควบคุมสถานการณ์
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะพาตัวออกไปนะ
บางคนก็ยังเดินตามถ่ายคลิปกันอยู่
แล้วจังหวะนั้นคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
เป็นช่วงที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
เขาอยู่ระหว่างแจกลายเซ็นที่บูธมูลนิธิคณะก้าวหน้า

เจ้าหน้าที่รปภก็เลยไปดูแลความเรียบร้อยนี่นะ
แล้วก็ส่งคนไปดูแลเพิ่มอีกสองคนตรงที่บูธนั้น
ตะโกนโหวกเวกโวยวายตลอดเวลานี่ฮะจังหวะนี้
ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดดันเสียงขึ้นเนี่ยข้อความจะฟังได้หรือเปล่า
อาจจะคำหยาบคำ รุนแรงกลัวตรงนั้นแหละ
ให้พอได้ยินก็แล้วกันว่ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นโกลหนกันขนาดไหนนะฮะ

ก็เปิดให้ประชาชนเดินเลือกซื้อเลือกชมงานหนังสือได้ต่อไป

ก่อเหตุแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วยังไงล่ะคะแล้วก็มาก่อเหตุเนี่ย ครับ

ใช่หลายครั้งแล้วอะแล้วไม่แน่ใจว่าที่จับไปคราวก่อนแล้วยังไงอะคะ

ใช่งูเงออะไรไปปล่อยถนน
ก่อนนู้นอีกก็ห้างดังตรงแยกปทุมวันแถวนั้นอีก
หลายครั้งจริงๆค่ะ ครับ